ขอเลยละกันว่าขอให้ฝนตกลงมา
งั้นไปดูชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขามีการประกอบพิธีอย่างไรกัน
โอ้ยเขาจะทำอะไรกันอะ ยิงยิงบาซูก้า

เขาแห่บ้างไฟขอฝน

นี่ค่ะมาพร้อมกับอุปกรณ์ขอฝนกันมากมาย

ถ้าเป็นตอนเด็กผมนึกว่าเขาถือปืนใหญ่บาซูก้ามาจริงนะ
ไฟใช่ไหมเขาถือที่แดงๆ ถือประหลัดมาด้วย พาประหลัดมาด้วย กำนันไม่ได้มามีแต่ประหลัดอย่างเดียว เออ คิกคิกคิกคิก ประหลัดประหลัดอารมณ์ดีด้วยสิ ประหลัดคิก
กันว่าประหลัดขิกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง
เครื่องรางหรือของศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านจะนำมาขอฝน

กลางหมู่บ้าน แต่ชาวบ้านหมู่กลุ่มนี้นะคะเขา ก็หอบหิ้วกันมาอุ้มกันมา เออ เออแล้วไม่ใช่แค่ประหลัดขีกของสำคัญที่ต้องมีก็คือ เออใช่ โอ้โห นี่ดูดูพี่คนนี้ สะพายเป็นกีตาร์เลย
บ้างไฟนี่แหละค่ะบ้างไฟมากันมากมายนะเขามากันเพื่อ
พื่อที่จะขอฝนนะคะนี่
คือชาวบ้านบ้านใหม่ทานตะวันค่ะอยู่ที่หมู่เก้าตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
รวมรวมกันกว่าร้อยชีวิตนะคะแห่บั้งไฟรอบหมู่บ้านนะคะแต่ก่อนที่จะแห่บั้งไฟเนี่ยนะเขาจะต้องทำพิธีก่อนนะ
ทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นจะนำบ้างไฟที่แห่แล้วเนี่ย
คือท่านจะให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลก็จุดบอกท่านแหละบอกว่าขอฝนตกลงมาหน่อย

ชาวบ้านบอกถึงเวลาแล้วที่จะต้องกล่าวค้าน
บอกต่อให้พญาแถนรับทราบว่าหมู่บ้านนี้แห้งแรงเหลือเกิน
พืชผลการเกษตรมันเสียหาย
ชาวบ้านเขาก็เลยจุดขึ้นมาแบบนี้

การสังเกตร่องรอยลักษณะรูปร่างและทิศทางของควัน
เห็นไหมมันจะคดเคี้ยวเลี้ยวรถหงิกงอแบบนี้
ชาวบ้านสนอกสนใจเพราะนี่แหละคือไฮไลท์ของการจุดบ้างไฟ

สุดท้ายเราต้องดูปลายประทัดใช่ไหม ใช่
อันนี้จุดบ้างไฟเราก็ต้องดูควันของบ้างไฟ

เออมันจะไปทางไหนแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
เห็นไหมเป็นการจุดบ้างไฟนัดเดียวได้ผลสองอย่าง

อย่างแรกคือได้ขอฝนอย่างที่สองคือได้แนวทางในการไปเสี่ยงโชค
นี่ไงเนี่ยจุดป๊าบเออบ้างไฟวิ่งอย่างนี้เลยโอ้โห

บ้างไฟวิ่ง อ๋อ
นี่แหละมันเป็นจินตนาการเป็นความเชื่อ
แล้วก็เป็นความสนุกสนานของชาวบ้าน

เพราะฉะนั้นตกหรือไม่ตกอันนี้มันก็อาจจะต้องแบบว่า
คือชาวบ้านเขาก็มีวิธีการในการขอการทำนาย